คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะ
ที่ศรีสะเกดค่ะที่มีวัยรุ่นชายอายุสิบแปดปี
ถูกแทงหกแผลนะคะจนเสียชีวิต
ทั้งทั้งที่คนที่ถูกแทงเขาบอกว่าไม่ได้รู้จักกับคนก่อเหตุ
ไม่ได้มีเรื่องมีราวอะไรกับคนก่อเหตุ
เพื่อนของผู้เสียชีวิตก็เล่าให้ฟังว่า
คนก่อเหตุอยู่ดีก็เข้ามาถามเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่ม

ตัวผู้เสียชีวิตน่ะเดินไปถามคนก่อเหตุว่ามาตบเพื่อนผมทำไม

เท่านั้นแหละค่ะโดนแทงไปหกแผลจนเสียชีวิตเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองนะคะ
คืนวันที่สิบหกธันวาคมนะคะ
นายปริณฑรโพธรอายุสิบแปดเนี่ยค่ะ
เป็นนักศึกษาชั้นปวชสามสาขาช่างยนต์วิทยาลัยเทคนิค
ถูกมีดแทงใต้ราวนมซ้ายและตามตัวหกแผลจนเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในตลาดสดเทศบาลเมืองศรีสะเกดนะคะ
นี่ค่ะเป็นลักษณะของร้านข้าวต้ม
ผู้เสียชีวิตเขาไปกับเพื่อนนะคะ
แล้วก็ถูกแทงนี่ค่ะ
ผู้ก่อเหตุชื่อว่านายกิตติคำสวรรค์อายุยี่สิบ
เป็นชาวตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองศรีสะเกดนะคะ

เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน

นายกิติคำสวรรค์อายุยี่สิบเก้าปี
เราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้าน
ของผู้เสียชีวิตนะคะอยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลย่าปล่อง
อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกดครอบครัวได้มีการประกอบพิธีทาง
ไว้ที่หน้ารูปภาพนะคะที่หน้าที่วางศพอะค่ะ ผู้สื่อข่าวก็
ได้คุยกับเพื่อนของผู้เสียชีวิตเลยได้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะ
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยกลุ่มของผู้ตาย

แล้วก็ไปนั่งกินข้าวต้มกันต่อ
อยู่ในตลาดร่วมฤดีอำเภอเมืองศรีสเกต
พอไปถึงร้านข้าวต้มก็จอดรถจักรยานยนต์หน้าร้าน
ก็คุยกันว่าเอ๊ะเราจะกินอะไรกันดี
จู่นายกิติหรือในอามอายุยี่สิบเก้าปีผู้ก่อเหตุ
เดินไปกอดคอเพื่อนผู้ตายอะนะคะ แล้วก็ถามว่าน้องเป็นคนบ้านไหน
เขาก็ตอบไปว่าคนบ้านย่าปล้องครับ
ผู้ก่อเหตุหันมาพูดกลับว่าคนแถวนั้นพี่รู้จักหมดแหละ
แล้วก็ตบหัวไปครั้งหนึ่งค่ะ นายปรินทร์ผู้ตายเห็นว่าเพื่อนโดนตบ
ก็เลยเดินไปถามผู้ก่อเหตุนะคะว่าตบเพื่อนผมทำไม
ผู้ก่อเหตุไม่ตอบอะไร ไม่พูดอะไรชักมีดออกมาเลยนะคะ
คือมีดเนี่ยอยู่ในกระเป๋าสะพาย แล้วก็หน่ำแทงค่ะ
แล้วมันเข้าจุดสำคัญด้วยนะคะแทงเข้าไปที่ราวนมฝั่งซ้าย
ตอนนั้นผู้ตายยังไม่รู้ตัวนะคุณผู้ชมว่าถูกแทงคิดว่าโดนต่อย
ยังพยายามไปกระชากตัวผู้ก่อเหตุนะแล้วก็ถามว่ามาทำแบบนี้ทำไมทำแบบนี้ทำไม
แล้วผู้ตายก็เดินออกมาทีนี้เลือดไหลค่ะ
เลือดเริ่มไหลเยอะไหลเต็มเสื้อซุดเลยนั่งกับพื้นเลย
เพื่อนก็ช่วยกันพยุงพาขึ้นรถจักรยานยนต์ไปส่งโรงพยาบาล

เพื่อนในกลุ่มยืนยันเลยว่าไม่รู้จักเลยค่ะคนก่อเหตุคนนี้
ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนงงมาก
ทำไมอยู่ดีถึงมาทำร้ายกันขนาดนี้นะคะแต่เท่าที่สังเกต
ดูเหมือนว่าตัวผู้ก่อเหตุน่าจะเมาเหล้าค่ะ
ไปกับเพื่อน ก็คือทั้งหมดคือไม่มีใครรู้จัก ไม่มีใครรู้จัก เพิ่งลงจากรถมาก็เดินมาหาเรื่องเลยครับ ยังไม่ได้เข้าไปกินข้าวต้มเลย
ไม่ครับเพิ่งอยู่บริเวณรถนะครับ
ด้านพ่อของผู้เสียชีวิตค่ะคุณพ่อบุญมีโพธร
ก็บอกว่าพ่อมีลูกสองคนนะคะคนโตเป็นลูกสาว
แล้วก็นี่แหละค่ะคนที่เสียชีวิตคือลูกชายคนเล็ก
ปีนี้ลูกชายอายุสิบแปดใกล้จะเรียนจบแล้ว
พ่อก็วางแผนอนาคตเอาไว้ว่าถ้าลูกชายเรียนจบ
จะให้มาช่วยทำธุรกิจของครอบครัว
แต่สุดท้ายกลับไม่เป็นไปตามที่วางแผนตามที่คาดหวังเอาไว้
เพราะลูกชายมาจากไปซะก่อนนะคะ
วันเกิดเหตุลูกชายบอกว่าจะออกไปงานวันเกิดเพื่อน
มารู้อีกทีก็คือลูกชายถูกแทงตายอะค่ะ
ปกติลูกชายไม่ได้เป็นคนที่มีนิสัยเกเล

เป็นเด็กที่น่ารักช่วยงานที่บ้าน
คนในหมู่บ้านคนในพื้นที่ทุกคนก็ชื่นชม
เลยอยากจะให้ตำรวจจับคนร้ายมารับโทษให้เร็วที่สุดค่ะ
ความหวังทุกสิ่งทุกอย่างก็หวังจะพึ่งเขา แต่เขาก็มาจบชีวิตครับ คือ เห็นว่าตัวน้องเขากับคนก่อเหตุนี้ไม่รู้จักกันมาก่อน ไม่

เพราะว่าเพราะว่าลูกผมไม่เคยไปเป็นอัตภัณฑ์ที่ไหน
ไม่เคยไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครมาก่อนเลย

แล้วที่ผ่านมาคือเขาก็ไม่ใช่เป็นนักเลงอะไร

ไม่เคยไปหาเรื่องไปก่อเรื่องมาให้พ่อแม่
หรือว่าญาติพี่น้องเดือดร้อนใจสักอย่างเลย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปที่บ้านของนายกิติคนก่อเหตุนะคะ
ปรากฏว่าที่บ้านเนี่ยปิดเงียบเลยค่ะไม่เจอใครเลย
ก็เลยไปสอบถามเพื่อนบ้านนายกิติเขาให้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะ
นายกิติเนี่ยพฤติกรรมก็คือจะไม่ค่อยสูงสิงกับคนในหมู่บ้านมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
จะมีก็แค่เพื่อนต่างหมู่บ้านที่ชอบแวะเวียนมาหานะคะ
ทีนี้พอพ่อแม่ของนายกิติแยกทางกัน
นายกิติก็ไม่ค่อยมาอยู่ที่บ้านหลังนี้เลยค่ะ
ส่วนใหญ่จะไปอยู่กับแม่ในตัวเมืองศรีสเกต
แล้วก็จะมีแวะมาหาพ่อบ้างเป็นครั้งคราว
นายกิติเคยถูกจับนะคะเป็นคดีพยายามฆ่าปี สองพันห้าร้อย
จะพ้นโทษมาช่วงกลางเดือนมิถุนายน
หลังจากพ้นโทษมาก็ไม่เคยกลับมาที่บ้านหลังนี้อีกเลยค่ะ
ส่วนพ่อของนายกิติหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้น
ก็ไม่ได้กลับบ้านมาสองวันแล้วนะคะ
คืออยู่บ้านเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครใช่ไหม
ก็ไม่มีเพราะว่าก็
ก็แกจะไม่มีเพื่อนอยู่ในหมู่บ้านนี้เท่าไหร่

บางทีก็บ้านหลังนี้ก็เพิ่งจะมาอยู่เอง
มาอยู่นี่นานหรือยังครับ

เขาก็ก่อเหตุเขาก็ไป
มันก็เป็นบ้าน เฉยไม่มีใครอยู่
ก็เป็นญาติกับผู้ตายค่ะ
ได้โพสต์คลิปตอนที่ไปคุยกับภรรยาของนายกิตติคนก่อเหตุนะคะ
เขียนข้อความใต้คลิปเอาไว้บอกว่า
ฝากทัวร์ไปลงเมียคนก่อเหตุด้วยครับ
ในคลิปพูดน้ำไหลไฟดับว่าไม่รู้ที่กบดาน
สรุปปริปากบอกคืนวันที่สิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมา

แล้วก็มีการตั้งรางวัลให้กับคนที่สามารถชี้เบาะแสคนร้ายได้หนึ่งหมื่นบาท
ใครนำตัวคนก่อเหตุมาส่งตำรวจได้ให้เงินรางวัลห้าหมื่นบาทนะคะ
ซึ่งในคลิปเนี่ยภรรยานายกิติบอกว่าวันเกิดเหตุเห็นในอาม
แฟนนุ่มกอดคอกับฝ่ายตรงข้ามก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ที่แฟนนุ่มจะกวักมือเรียกเธอให้ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากจุดเกิดเหตุ
พอถามว่ามีอะไรกันก็บอกว่าไปแทงฝ่ายตรงข้ามมา
ซึ่งเธอบอกเธอไม่รู้จริงว่าไปกบดานอยู่ที่ไหน

ผู้กำกับการสพเมืองศรีสะเกดบอกว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ชุดสืบสวนก็ไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดรู้ตัวคนร้ายแล้วค่ะ

ตอนนี้ก็เลยสั่งการให้เร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะ
ทีนี้ค่ะที่ขึ้นอยู่หน้าจอคือไปย้อนดูประวัติของผู้ที่ก่อเหตุคนนี้นะคะ
เคยถูกดำเนินคดีมาก่อนในปี สองพันห้าร้อย
ก่อเหตุร่วมกันข่มขืนผู้อื่นตอนนั้นยังเป็นเยาวชน
พอปีห้าแปดเนี่ยเคยถูกจับในคดีพยายามฆ่า
โทษมาช่วงกลางเดือนมิถุนายนนะคะ
แล้วก็นี่แหละค่ะล่าสุดมาก่อเหตุนี้ตอนนี้ยังหลบหนีอยู่นะคะ